คุณผู้ชมคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุสิบหกกับสิบเจ็ด
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะแล้วเขาอ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าอยากได้เงิน
เมียท้องอยู่ เนี่ย กล้องวงจรปิดในปั๊มเห็นภาพเหตุการณ์หมดเลยนะคะ อืม
คือแต่งตัวมาเนี่ยเหมือนเตรียมมาเพื่อก่อเหตุ
หมวกกันน็อกเต็มใบเสือแขนยาวกางเกงขายาวคืออำพลางตัวมาหมดเลยอะค่ะ
คนซ้อนเนี่ยปรีไปหาพนักงานปั๊มแล้วก็ต่อสู้กันจนล้ม
คนร้ายอีกคนก็มาช่วยเพื่อนหยิบมีดออกมาแทงไปที่พนักงานปั๊ม
จนเขาล้มฟุบไป ชิงเงินไปนะคะคือเป็นกระเป๋าคาดอกของพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
มีเงินสด สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีกันไป
นี่นะคะ คุณผู้ชมคะ ขี่ไปไม่ทันไร
รถจักรยานยนต์ของคนร้ายเสียหลักอืมเนี่ยขี่หนีกันไปโอ้นี่นี่
ล้มแบบนี้โอ้โหทั้งคู่พยุงรถขึ้นหนีต่อค่ะ
นั่นมีอะไรตกนั่นสงสัยจะอาวุธนะ ไปคว้าขึ้นรถแล้วหนีต่อ
ตีหนึ่งนะคะสิบสี่เมษายนปั๊มน้ำมันริมถนนคลองเจ็ด
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพลเมืองดีก็มาช่วยคนเจ็บค่ะ
นายชัยวัดอายุสามสิบเก้ารีบนำส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาอาการสาหัส
ถูกแทงเขาที่ไทยทอยคือเข้าจุดสำคัญเลยนะคะ
ตำรวจสพคลองห้าสืบสวนได้ข้อมูลมาว่า
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์วนมาดูลาดเหลาก่อนแล้วก็ค่อยก่อเหตุ
ก็เลยไล่ดูตามกล้องวงจรปิดนะคะไล่ไปตามเส้นทางเลยนะคะ
สุดท้ายจับได้ที่หอพักแถวแถวคลองสองปฐุมธานี
ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่สิบห้ากิโล
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วเราก็ได้กล้องวงจรปิดมาเพิ่มนะคะ
เมษายนตีหนึ่งแปดนาทีนี่ค่ะ
คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน

ทีนี้กล้องวงจรปิดอีกตัวตีหนึ่งสามสิบห้านาทีคนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากเรียบคลองหกเป็นซอยเล็ก
ที่รถจักรยานยนต์เท่านั้นที่จะผ่านได้
มุ่งหน้าไปถนนลำลูกกาปฐุมธานี
เรามีภาพทั้งขาไปก่อนก่อเหตุ
และภาพหลังจากก่อเหตุเรียบร้อย
ตำรวจสพคลองห้าก็เลยบอกว่าการจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะ
แกะรอยจากรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
จนรู้ว่าไปอยู่หอพักแถวลำลูกกา
นายโฟกัสอายุเพิ่งสิบเจ็ดเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
เค้นสอบในโฟกัสโฟกัสยอมรับว่าเป็นคนแทงค่ะ

ทอดไปถึงเพื่อนด้วย เพื่อนที่ร่วมก่อเหตุชื่อว่าในแน็ก อ่า
อายุเพิ่งสิบหกปีเท่านั้นค่ะตำรวจตามไปจับในแน็กที่หอพักย่านลำลูกกาเหมือนกัน
ตอนตำรวจไปถึงแน็กกำลังเก็บเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
เก็บมีดเก็บปืนใส่ถุงดำคือกำลังจะทำลายหลักฐานอยู่แล้วอะกำลังจะทิ้งอะ
จากการสอบสวนนะคะได้ข้อมูลมาว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ในแน็กวัยสิบหกนี่แหละเป็นต้นเรื่อง
แน็กชวนโฟกัสวัยสิบเจ็ดให้ไปก่อเหตุด้วยกันเพราะภรรยาท้อง
แน็กอายุสิบหกนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ ชวนเพื่อนไปก่อเหตุเพราะเมียท้องไม่มีเงิน
ก่อเหตุเสร็จเอาแบ่งเงินกันนายโฟกัสมือแทงได้ไปสามพันเพราะเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
เป็นเจ้าของมีดคุณผู้ชมในแน็กที่ชวนไปก่อเหตุเมียท้องอยากได้เงินได้เท่าไหร่รู้ไหม แปดร้อยสี่สิบ อ่า
โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม คือแน็กไปทำงานทำการเนี่ยแน็กได้เงินเยอะกว่านี้นะ

ตำรวจนำตัวไปฝากขังนะคะสารเยาวชนนะคะ

มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
เรื่องของการพามีดร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
ร่วมกันชิงทรัพย์ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนคนเจ็บค่ะนายชัยวัดยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันนั้นเข้าเวรกับเพื่อนอีกคน
ช่วงเกิดเหตุเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ
เขาก็เติมน้ำมันให้รถบรรทุกอยู่
สังเกตเห็นวัยรุ่นสองคนก็คือคนร้ายอะค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวไปฝั่งห้องน้ำ

คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาด้านหลัง
พอหันไปดูปุ๊บเห็นเลยว่าคนซ้อนอะ
เอามีดมาจี้แล้วบอกว่าเอาเงินมา
เขาก็เลยพุ่งไปแย่งอาวุธ
ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือเปล่าอาจจะเป็นปืนด้วยซ้ำ

สุดท้ายก็เลยโดนแทงจนฟุบหลับไปเลย
เขาบอกเขาสลบเลยนะรู้ตัวอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนพ่อของคนเจ็บนะคะนายประสิทธิ์
บอกว่าพอรู้ว่าตำรวจจับคนร้ายได้ก็โล่งใจค่ะ
ขอบคุณที่ตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
แต่ก็กังวลว่าแหมคนร้ายก็ยังเป็นเยาวชนเนอะ
เกรงว่าได้ลดโทษได้อะไรรับโทษนิดหน่อย
แล้วออกมาจะยังไงจะแค้นไหม
จะโกรธแค้นย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำไหมพ่อคนเจ็บเขาก็กังวลประมาณนี้นะคะทีนี้ค่ารักษาพยาบาล คุณผู้ชมคะสามแส
พ่อของคนเจ็บบอกว่าอยากให้ครอบครัว
ก็คือผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบ
นี่สามแสนกว่าบาทคือยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะพี่อุ๋ย
นี่ยังหนักอยู่เลยเนี่ย แล้วก่อเหตุนี้ก็ทั้งมีดทั้งปืน ใช่ค่ะ
ใช่ อืม อายุเพิ่งสิบหกสิบเจ็ด ทุกผู้ชมครับ